อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของการให้
การให้นี่มีหลายรูปแบบแต่หนึ่งสิ่งที่เป็นการให้เนี่ย
แล้วก็มีประโยชน์คุณอนันต์มากเลยก็คือการให้ความรู้นั่นเอง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระราชดำรัฐของในหลวงราชการที่เก้า

วันนี้เรื่องราวของบุคคลต้นแบบที่น้อมนำเอาคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตจริงของความเป็นครู
แล้วก็เลือกที่จะไปสอนเด็กในพื้นที่ห่างไกลบนดอยในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชุด เก้า คำสอน เก้า คนต้นแบบครับ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือโรงเรียนบ้านขอบด้ง
ระหว่างเส้นทางที่จะเดินมากับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ในระยะเวลา
สามสิบสาม ปี มันนานแล้วมัน มัน

ปีก่อนครูเรียมสิงทรตัดสินใจออกจากเมืองหลวง
ไปเป็นครูในพื้นที่ห่างไกลบนดอย
ที่บ้านขอบด้งอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่ดอยอ่างขาง
ที่ดอยอ่างขางคือสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง

ในความรู้สึกตอนนั้นก็ประทับใจแล้วก็ชอบ

มีช่วงระยะเวลาที่พักอยู่ก็เลยเขียนจดหมาย
อาสาสมัครมาเป็นครูบนดอย

ไม่มีแม้แต่เด็กนักเรียนมาเรียนหนังสือ

มันมันคงจะ ไม่ประสบความสำเร็จ
ความตั้งใจและอุดมการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ย

เราคงต้องทิ้งความตั้งใจที่เรามา

ดึงเด็กดึงชุมชนให้เข้าใจในความเป็นครูของเรา

ก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
แต่แล้วใจที่โดดเดี่ยวท้อแท้

เป็นรูปเก่าอยู่ในกรอบ
เป็นรูปของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า

มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ครูเรียมเนี่ยหยุด

เรามองเห็นดวงพระเนตรที่มองลงมาทอดต่ำ
เหมือนกับบอกอะไรบางอย่างกับครูเรียมว่า
เธอไม่มีใครแต่เธอมีฉันอยู่

ตรงนี้ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเกิดพลัง

เอาของท่านเป็นเป็นความรู้สึก
พระองค์ท่านเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นจุดนึกเหนียวในวันที่ไม่มีอะไรและไม่มีใครเลย

และในวันนี้เธอจะไม่ทำแต่คนเดียว

เพราะเธอมีพระองค์ท่านอยู่ในใจ
เป็นแรงบันดาลใจเป็นพลัง

หลักสูตรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตท้องถิ่น

และวิชาที่สามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้

การเรียนคือความสนุกคือความรู้สึกที่ดี

และอยากจะบอกสิ่งดีให้กับเด็ก

มันเกิดความรู้สึกที่ที่มีความหวัง

แล้วก็มีโอกาสได้นำเด็กๆนั้นไปที่บ้านของเขา

เมื่อพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวบ้านบ้านขอบด้ง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินี
ทรงเสด็จที่ขอบด้ง นำฮอมาจอดที่หลังอาคาร

เหมือนบอกเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน
แล้วก็พระดำรัสหนึ่งที่ทำให้ ครูเรมได้อยู่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วเป็นความประทับใจก็คือว่าพระองค์ท่านพระองค์ท่านนั้นที่เนี่ยมามามาได้มันไกล
ครูดูแลเด็กๆด้วยนะพระองค์ท่านนั้นอยู่ไกล
ความปรับปลื้มใจสร้างแรงผลักดันให้ครูเรียม
ปณิธานจะเป็นครูอยู่บนดอยจนเกษียณ
หรือแม้หากเกษียณแล้วก็จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่
ทำงานให้เป็นประโยชน์ในพื้นที่นี้ต่อไป
คุณครูบอกเด็กๆเลยว่า คุณค่าของเธอที่จะทำนั้นคือ
ทำตัวเองให้เป็นรั้วมีชีวิต
ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ของพื้นดินตรงนี้
ปกป้องดูแล พื้นที่ตรงนี้
ครูคิดว่าปัจจุบันนี้ครูเหลือเวลาอีกไม่มากนัก
ในการเป็นครูในโรงเรียน
แต่การเป็นครูของครูเพื่อแผ่นดินหรือพื้นที่ตรงนี้
ครูคิดว่าครูคงเป็นครูตลอดชีวิต จนจบ
และจะเป็นผู้ที่สอนให้กับชุมชนให้เด็กรู้ว่า
เราควรทำอะไรที่มันเหมาะสมให้กับพื้นที่นี้
นั่นก็คือการได้สอดแทรกและช่วยเขา

นั่นคืออนาคตที่ครูคิดไว้และตั้งใจ
การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า

เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่
และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว

แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลัง
ในการสร้างเสริมและสะสมความดี
พระบรมราชวาสพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
โรงเรียนในร้อยตำรวจ ณ สวนอัมพร สิบสี่ สิงหาคม สองพัน